ร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะสวัสดีวันปีเสือทองคุณผู้ชมค่ะต้นปีแบบนี้สภาพอากาศทั่วประเทศไทยค่อนข้างสบายๆค่ะไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวเย็นจนเกินไปจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานในระยะนี้นะคะอากาศยังคงเย็นตลอดช่วงยอดดอยยอดภู
อากาศหนาวจัดค่ะควรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ลมแรงเกษตรกรควรผูกยึดค้ำยันกิ่งผลไม้ให้มั่นคง
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็น
กลางวันแดดจัดเกษตรกรระวังโรคราน้ำค้างในพืชตระกูลแตง
ลงใต้กันบ้างค่ะฝนลดลงคุณผู้ชม
ตกร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เกษตรกรเร่งทำทางระบายน้ำออกจากแปลงเกษตรค่ะ